ดูเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะเกิดขึ้นในค่ายทหารเลยนะคะ
กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นอาคารเก่าด้วยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารพิพิธภัณฑ์กองพลทหารมาที่สองรักษาพระองค์
เป็นอาคารสองชั้นบนถนนพหลโยธินค่ะมีรายงานว่าขณะเกิดเหตุทหารที่รักษาการอยู่ภายใน
ระดมกำลังกันใช้ถังเคมีและน้ำเข้าไปฉีด

ในเวลาต่อมาสถานีดับเพลิงสุธิศาล
ไปถึงจุดเกิดเหตุพร้อมกับเข้าทำการฉีดน้ำ

ใช้เวลาเกือบสิบนาทีนะคะเพลิงก็สงบลงค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จะเข้าไปตรวจสอบถึงสาเหตุเพลิงไหม้อีกครั้ง
และตรวจสอบทรัพย์สินที่เสียหายว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ของทหาร

ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่

ระบุว่ามีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร
ช่วงที่เกิดเหตุถือว่า
มีทหารที่อยู่บริเวณดังกล่าวเห็นไว้พอดี
ก็เลยเข้าไปช่วยระงับเพลิงเบื้องต้นไว้
อาคารหลังนี้เป็นอาคารเก่าค่ะแบ่งเป็นห้องประชุม

เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ชัดเจนค่ะ